โอ้โหสยอง
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบห้าปีครับ
จะไปทำบุญกับเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไป

ตกเข้าไปในใต้ท้องของรถบรรทุกพ่วง

มันพอดีเส้นเลยอะ

มันพอดีเส้นเลยอะ
คนขับลูกศรสีเขียว
คนซ้อนลูกศรสีดำ
คุณผู้ชมดูคนขับนี่หลุดออกมาแบบเส้นยาแดง
ผ่าแปดเคราะห์ดีที่ไม่เสียชีวิต

เนี่ยนิ่งเหมือนคนในคลิปบอกอะ
นิ่งเพราะว่าทับไปแหลกครับ

กล้องหน้ารถคันนี้ครับบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถพ่วงสิบแปดล้อครับ

กลิ้งออกมาจังหวะล้อหลังกำลังจะตามทับพอดี

ถูกล้อรถทับร่างแหลก

ขาดไปไกลถึงสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ

หน้าปากซอยสุขสวรรค์ยี่สิบหกแขวงบางประกอบ
เขตราชบุรณะกรุงเทพมหานคร

รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินทะเบียน
มมสฤษีนหนูแปดเก้า

บริเวณกลางถนนนะครับพบศพนางสาวพยอม
พึ่งสันเทียอายุสี่สิบห้าปี

ขออภัยกระโหลกศีรษะแตกด้วย
หากไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตร
พบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่

จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าขณะเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์สองคันขี่ตีคู่กันมาแล้วเกิดเบียดกันฮะเบียดกันจังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มลงนะเข้าไปที่ใต้ท้อง
รถบรรทุกพ่วงนะครับที่ขับอยู่เลนขวาแต่ก็ไม่ได้เลนขวาสุดไงนะฮะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสลดแบบนี้ขึ้น ต้องขอแสดงความเสียใจเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ เรารถเล็กๆอย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยรถเก๋งเนี่ยถ้าเจอพี่ ค่ะ
เขามาก็ไปได้ไปก่อนคือหมายถึงให้เขาไปก่อน
หรือเราก็รีบไปให้ไกลเขาซะก่อน